ครอบครัวของคุณจ๋ายศศินีนะคะ
บอกเลยว่าหลังจากที่สูญเสียคุณพ่อไป
โดยเฉพาะอาจิ๋มมยุรฉัตรนะคะคุณแม่นั่นเองค่ะ
จนมีข่าวมาว่าคุณแม่จิ๋มนั้นมีอาการซึมเศร้า
แต่ก็ไม่ถึงกับขั้นเป็นโรคซึมเศร้าอย่างที่หลายคนคิดนะคะ
อย่างไรก็ตามค่ะคุณจ๋าเองก็คอยอยู่เคียงข้างคุณแม่
แล้วก็พยายามหากิจกรรมให้ท่านได้ทำเพื่อไม่ให้ท่านคิดมากด้วยค่ะ

ต้องซึมแหละเขาอยู่กันมาสี่สิบปีเนอะ
มันไม่ใช่เรื่องง่ายกับการสูญเสียคู่ชีวิต
เราก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไป เร่งรัดกระบวนการทำใจของเขานะคะ
เรามีหน้าที่ที่ดีที่สุดก็คืออยู่เป็นเพื่อนเขา
แต่ถามว่าลูกก็แทนไม่ได้นึกออกมา
เพราะฉะนั้นก็ถ้าเขาเศร้าก็ไปเที่ยวไหมกินข้าวไหม
เราก็ทำได้แค่นั้นไม่เป็นนะยังไม่ซึม
บางวันก็กรี๊ดอยู่
มีกลัวเหมือนกันก็จะแบบว่าหลังๆแต่หลังๆก็ต้องคอยบอกเขาว่า แม่โอเคเราต้องโอเค ครอบครัวนี้เขาน่ารักนะคะ ให้กำลังใจกันตลอดเลยคุณจ๋าดูจากในอินสตาแกรมนะคะก็ ค่ะ